กลัวคุณผู้ชมจะแบบเห็นเราไม่ชัด

เขาก็มีการโพสต์เรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้น

ตอนแรกเป็นการตั้งข้อสงสัยกันว่าถูกจับจริงหรือเปล่า

คนที่ถูกจับคนนี้คือเน็ตไอดอลนะคะ
เนโฮฟาทูรา

แต่เขาดังมากคุณผู้ชมในโลกโซเชียล
เพราะเขาแต่งคอสเพลย์แบบญี่ปุ่น
ตั้งตัวเป็นปรมาจารย์สำนักดาบทาบูราชิ
แต่ถ้าเป็นภาษาดิฉันก็จะบอกว่ากระบี่กระบอง

จริงก็ฝึกดาบเหมือนกระบี่กระบองมันคล้าย
ก็ได้ก็ได้คล้ายคล้าย

โพสต์ในโซเชียลเด็กก็ชอบก็ตามไปเรียน

เขาอาศัยความชื่นชอบของเด็ก
อาศัยความเชื่อใจพอเด็กไปเรียน
เขามีพฤติกรรมพยายามจะข่มขืน
พยายามจะกระทำชำราวผู้หญิงอายุแบบ

โอ้โหคือคอมเมนต์ในโลกออนไลน์เขาบอกเลยนะว่า
ถ้าจิตปกติเนี่ยคงคงไม่คงทำไม่ได้อะ เนี่ย
แล้วเนี่ยเขาจะดังในโลกโซเชียลพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
เขาก็จะสอนกระบีกระบองของดาบนะ
เรื่องของญี่ปุ่นสมัยยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์

ชื่อเขาก็คือเนโฮฟาทูรา

ชื่อจริงเขาคือนายเวชสุวรรณลักษณะ

นายเวชสุวรรณลักษณะเมคาจันนัฐกาศ
อายุ สามสิบเอ็ด ปีเนี่ยค่ะ

แต่เดี๋ยวจะให้เห็นหน้าจริงตัวจริงของเขานะคะ
คือต่างกันเลยค่ะคือจำแทบไม่ได้อะ
เขาก็จะเห็นว่าเวลาแต่งคอสเพลย์ต่างนานา
เขาก็จะบอกว่าหน้าตาดีคือหล่อ
เหมือนหลุดออกมาจากแอนิเมชั่นจากการ์ตูนญี่ปุ่นแบบนั้นเลย

การแต่งหน้ามันทำได้มากขนาดนั้นเลยเหรอคะ?

ระหว่างแต่งคอสเพย์กับหน้าเขาจริง
ธงเดี๋ยวขอเช็คข้อมูลให้ก่อนเพราะหน้ามันต่างกันจริง นั่นน่ะสิเทียบเดี๋ยวเทียบให้ด้วยข้างในบอกเทียบให้เลย คือ ทรงหุ่นโครงหน้ามันมีความคล้ายอยู่แต่ว่า ๆอะเนี่ย มันมีเขาโครง

เพราะพฤติกรรมเขามันไม่สนุกอะค่ะ

ทนไม่ไหวต้องแจ้งความดำเนินคดี
ทางตำรวจนครบานท่าข้ามเขตบางขุนเทียนเขาก็สอบสวนนะคะ
แล้วก็มีหลักฐานชัดเจนทั้งพยานบุคคลทั้งพยานวัตถุ
ว่าก่อเหตุจริงนำตัวไปฝากขังเรียบร้อย
ที่สารอาญาธนบุรีข้อหากระทำอนาจารย์
เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
พฤติการเขาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
คุณแม่ของเด็กหญิงสิบขวบเขาเล่าให้ฟังว่า
วันนี้เขาพาลูกไปตรวจร่างกายละที่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็อธิบายว่าเนเนี่ยนะไปเช่าบ้านอยู่ข้างบ้านของตัวเอง
แล้วก็เปิดเป็นสำนักดาบทาบูราชิ
ศิษย์ก็มาเรียนกันอยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ลูกสาวเห็นสนใจอยาก เรียนด้วย อืม
เนก็บอกว่ามาสิให้เรียนฟรี
คุณแม่ก็เลยอนุญาตให้ลูกเรียน
ก็มีเพื่อนลูกมาเรียนกันหลายคนเลยนะคะ
แรกก็สอนกันหน้าบ้านก็มองเห็นดี
แต่พุธที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
นายเนพาเพื่อนของลูกสาวสองคนเข้าไปในบ้าน
อ้างว่าต้องทำพิธีกรรมของสำนัก ให้ถอดเสื้อผ้าค่ะ

ให้เด็กผู้หญิงถอดเสื้อผ้าเขียนสีบนลำตัว
แล้วก็เด็กก็ไม่กล้าบอกใคร

ใช่ต่อมานะคะช่วงเย็นของวันถัดมา
ก็คือพระฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้ามกราคม
ลูกสาวก็ถูกเรียกไปเหมือนกัน
เหมือนกับเพื่อนที่ถูกเรียกไปก่อนหน้านี้
แต่รุนแรงกว่ารุนแรงกว่ายังไง
ฟังเสียงของแม่เด็กหญิงผู้เสียหายนะคะ
คือมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตั้งแต่วันพุธ
เด็กคือเพื่อนของเพื่อนของน้องของน้องเนี่ยคือโดนก่อน

แล้วก็คือเหมือนเท่าที่น้องเขาเล่าให้ฟัง
ก็คือเขาโดนให้แก้ผ้า
แล้วก็คือเขียนลำตัวอะไรประมาณนี้แหละค่ะ
ส่วนน้องเนี่ยก็มาโดนอีกวันหนึ่งคือวันพระรหัส
ซึ่งเท่าที่น้องเล่าให้ฟังก็คือ

น้องก็ให้น้องเหมือนให้นุ่งผ้าออกมาชิ้นหนึ่ง
แล้วเสร็จก็ให้น้องถอดให้หมดเลย
น้องก็คือน้องใส่หัวแล้วน้องไม่เอา
แต่ตัวเขาเองนะก็บอกน้องว่า

ฝืนเพราะว่าเขาจะทำพิธีอะไรอย่างนี้
เสร็จปุ๊บเขาก็

แล้วก็น้องก็ไขว้ขาแล้วก็ปิดตัวเองเอาไว้
พอเขาเห็นปุ๊บเขาก็จับน้องคือห่างขาออก
แล้วทีนี้ก็ปิดตาน้อง
พอปิดตาน้องปุ๊บเสร็จเขาก็ไม่รู้เอาอะไรอะ
คือใส่เข้าไปในอวัยวะเพศน้อง
น้องก็ร้องพอร้องปุ๊บเขาก็ปิดปาก
คือเพื่อนเขาได้ยินเขาก็มาชะโงกมองใช่ไหม

คือเด็กสองคนนั้นก็เลยมองไม่เห็น
แล้วจากนั้นก็คือเขาปิดปากปิดตา

แหละแล้วเขาร้องเสร็จแล้วทีนี้เขาก็เปิดปากน้อง
ก็แล้วก็พูดถามน้องว่าเจ็บ

แล้วเขาก็เอาออกนั่นแหละค่ะเขาเอาออก
แล้วเขาก็บอกให้น้องจูบเขา
น้องก็สายหัวเสร็จเขาก็เลยลงมาจูบน้องแทน
มาใส่ซอกคอน้องอะไรประมาณนี้

เกือบชั่วโมงได้อะค่ะนี่ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่ว่าคือน้องบอกว่าเขาให้ไปล้างตัว
แต่ว่าก็ไม่ได้ให้ล้างเองนะก็คือเขาไปล้างให้
เนี่ย ดิฉันไม่เล่าซ้ำนะคุณแม่เล่า ชัดเจนแล้วอืม
พฤติการคือมันแย่มากเด็กหญิงวัยสิบขวบเท่านั้นเองอะค่ะ
พุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคมทำกับเพื่อนเขา
ฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคมเนี่ยก็ทำกับน้องที่เป็นลูกสาวของคุณแม่ที่ให้ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณแม่ก็เลยบอกว่าพอวันถัดไปเช้าวันศุกร์คุณแม่สังเกตเห็นลูกสาวแปลกๆแต่ลูกก็ไม่กล้าบอกนะค่ะ
ไม่กล้าบอกอะไรจนตอนเย็นลูกบอกไม่ไปเรียนแล้ว
ไม่กล้าไปเรียนไม่อยากไปเรียนฟันดาบแล้ว
ก็พาเพื่อนไปด้อมมองที่บ้านของนายเน
พอมีคนออกจากบ้านเด็กก็วิ่งกันหนีอย่างนี้ค่ะ
แม่ก็เลยเอ๊ะพฤติกรรมของลูกมันแปลกอะ
น้องชายที่เป็นน้าของเด็กหญิงวัยสิบขวบที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
ก็มักจะเล่นหยอกล้อกันร้องเพลงด้วยกันเป็นประจำ
เห็นว่าน้องเปลี่ยนไปไม่ยอมมาเล่นด้วยไม่ยอมร้องเพลงด้วย
คือน้องพฤติกรรมเหมือนหวาดกลัวค่ะ
ก็เลยถามค่อยซักค่อยถามสุดท้าย
น้องก็ยอมบอกน้าเล่าทุกอย่างให้ฟัง

เพื่อนของน้องก็เล่าให้ฟังว่าโดนเหมือนกัน
เหมือนกันเลยแบบนี้ที่ คุณแม่เล่า เนี่ยนะ โดนแบบเนี้ยโดนแบบเนี้ย
คืนวันศุกร์ต่อเนื่องวันเสาร์ผู้ปกครองของเด็กหลายคน

ไปแจ้งความกับตำรวจนครบานท่าข้าม
ก็รวมตัวกันไปตามตัวนายเนที่บ้าน
นายเนรหนีเลยกระโดดไปบ้านคนอื่น
ไปบ้านแถวนั้นแหละกระโดดไปบ้านแถวนั้น
เพื่อนบ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะ
ไม่ยอมให้เป็นที่พักพิงของคนร้ายค่ะ
คือเขาก็ช่วยกันปิดล้อมเลยสิช่วยกันล้อม
ตำรวจทหารก็มาช่วยกันจับกลุ่มตัวเนเอาไว้ได้
น้องเด็กหญิงวัยสิบขวบหลังตรวจร่างกายเรียบร้อย
น้องเขาก็พอจะเล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังได้นะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงของน้องผู้เสียหายดูค่ะ
เป็นพิธีเข้าไอ้นั่นอะเข้าเข้าตระกูลของเขาอะค่ะ
เริ่มแรกๆอะค่ะก็อยากเข้า

พอรู้ว่าอาจารย์เป็นคนแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่อยากเข้า ก็เริ่มแบบไม่ค่อยวางใจเท่าไหร่
เขาให้หนูอะค่ะไปล้างตัวแล้วก็ใส่ผ้าขนหนูออกมาค่ะ
หนูก็แต่ว่าหนูตอนแรกหนูก็บอกว่าหนูไม่อยากถอดเสื้อผ้า
เขาก็บอกว่าไปถอดนะอย่าฝืน
หนูก็เลยไปทำอะค่ะแล้วทีนี้พอออกมาเขาก็กำลังกรีดเลือดตัวเองอยู่อะค่ะ
แล้วก็ผสมสีแล้วก็ผสมน้ำเปล่าค่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเอาเลือดที่อาจารย์กรีดออกมาจากตัวอาจารย์
มาทาบนตัว แล้วก็ให้หนูอะค่ะดื่มน้ำต่อจากอาจารย์นะคะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะเขาให้หนูใส่แว่นเอาไว้
แว่นที่มันมองไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ ใส่เอาไว้
แล้วเขาก็ให้หนูนอนลงบนหมอนนะคะ
แล้วก็ให้ปิดตาไว้ถ้า เขาไม่ให้เปิดเลยอะค่ะ
แล้วเขาก็ทำอะไรไม่รู้อะค่ะ
พอเขาบอกว่าเสร็จพิธีแล้วพอหนูเปิดตาออกมาใช่ไหมคะ
หนูก็เห็นแค่เขาก็แค่นุ่งผ้าตัวเดียวเท่านั้นเลยค่ะ
เขาก็ไปล้างตัวให้หนูค่ะ
ว่าหนูไม่ได้บอกค่ะว่าหนูจะล้างเอง
หนูก็พยายามจะหนูก็จะดึงประตูมาปิด
แต่อาจารย์เขาผลักประตูออกไปอะค่ะ
แล้วอาจารย์ก็เข้ามาล้างให้ค่ะ
อาจารย์ก็บอกว่าเรื่องนี้อย่าไปบอกใครนะ
แม้กระทั่งเพื่อนที่โดนด้วยค่ะ
ก็ห้ามบอกเดี๋ยวอาจารย์จะอาคมอาคมมันจะลดลง
ตั้งแต่ที่เขาทำพิธีเสร็จอะค่ะ
หนูก็ไม่ค่อยอยากจะไปเรียนกับเขาอะค่ะ

คือฟังจากเสียงแล้วเนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเด็กขนาดไหน

เนี่ยค่ะ คือมีน้าสาวของน้องผู้เสียหายนะคะ
น้าสาวเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมห้องกับนายเน อืม

เคยเรียนด้วยกันมาก่อนไม่คิดเลยว่าจะมาทำพฤติกรรมแบบนี้
เนี่ยเห็นใจครอบครัวผู้เสียหาย
เนี่ยค่ะแต่ก่อนหน้านี้ทางครอบครัวถูกโจมตี
คุณรัชพรว่าก็ไม่ดูแลลูกหรือเปล่า
ทำไมปล่อยลูกให้ไปแบบนี้อะไรแบบนี้

เอาฟังเสียงน้าสาวของผู้เสียหายนะคะ
ผนนะเนาะ ตีรังกาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่น เจอกันก็คือเรียนด้วยกันเรียนห้องเดียวกันเลยนะ จนกระทั่งว่ามาเจอกันนะปัจจุบันแต่ก็ไม่เคยคุยกัน ถึงอยู่บ้านข้างติดกันอย่างเงี้ยก็ไม่เคยคุยกันค่ะแต่ก็ไม่คิดนะว่าจะมาทำกับหลานเราแบบนี้
ตอนแรกนะเห็นว่าเขามีแฟนอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็หน้าตาดีแต่ตอนนี้เห็นลูกศิษย์บอกว่าเลิกกันไปแล้ว
แล้วบอกนี่เป็นหนึ่งในพิธีกรรมก็เลยงงว่าพิธีกรรมบ้าอะไร
จะต้องมาจับเด็กแก้ผ้ามาจูบมาไซส์มันไม่ใช่ค่ะ
ถ้าสำหรับพวก เอฟ ซี ของเนอะเนาะจริงๆอะเราก็อยากจะให้มองในทางแง่ของผู้เสียหายบ้างอะเนาะว่า
ถ้าเป็นลูกเป็นหลานคุณมาโดนกระทำอย่างนี้คุณจะรู้สึกยังไง
คุณจะยอมหรือไม่คุณจะมาบอกอีกไหมว่าเป็นหนึ่งในพิธีกรรมพิธีกรรม
อันนี้มันต้องมีการจูบมีการไซส์ด้วยเหรอแล้วมีการเสียดสีหรือพยายามจะยัดเยียดอะไรใส่เข้าไปในตัวน้องอีก
มันใช่ไหมคะมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม อืมคือมันเหมือนกับมีพวกแฟนคลับ เอฟ ซี ของเ น อื ม
เขาก็พยายามจะแก้ต่างให้เน ปกป้องนะแต่ว่าคือคือพอเรื่องมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วมันมันก็ยากที่จะปกป้องคือถ้า
ถ้าการกระทำมันผิดเนี่ยมันก็ต้องว่าไปตามนั้นนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยก็จะมีเด็กหญิงที่ถูกเนกระทำอนาจารไปตรวจร่างกายสองคนที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสักสองอาทิตย์ก็น่าจะทราบผลแล้วล่ะ ถ้าพบว่าน้องถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยเมื่อไหร่เนี่ย
ผู้ปกครองเตรียมแจ้งความเพิ่มแล้วนะคะ โดยสภาพจิตใจของเด็กหญิงวัยสิบขวบตอนนี้เขาก็บอกว่าน้องเริ่มดีขึ้นนะ
เพราะว่ามีทั้งผู้ปกครองมีทั้งญาติญาติไปช่วยกันสร้างขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับน้อง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไม่จบแค่นั้น บุกไปบ้านเนเลยจ้ะ อืม
ไปดูที่บ้านของเนโฮฟาทูราที่เช่าไว้เลย ทั้งที่เปิดเป็นที่อยู่อาศัย เปิดเป็นสำนักสอนฟันดาบ
ปรากฏว่าที่บ้านเนี่ยร้างเลยคือไม่มีคนอยู่แต่ไปเจอคุณตาของน้องที่เป็นผู้เสียหายที่บ้านอยู่ติดกัน
บอกไปเช่าบ้านอยู่ข้างข้างบ้านน้องค่ะ คุณตาเล่าให้ฟังนะบอกว่า
เจอกับเนแรกก็ดูปกติดูเป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรเคยคุยกัน
ส่วนตัวจริงตอนแรกคุณตาบอกตาไม่เห็นด้วยนะที่หลานจะมาเรียนฟันดาบ
เพราะบางครั้งมันก็ต้องเรียนในที่รับตาภายในบ้านก็ไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
หลังจากที่เนเนี่ยพาเด็กเข้าไปในบ้านแล้วตาก็ไม่ได้เห็นด้วยแต่แรกหรอก
ไม่อยากให้มันเรียนครับเพราะว่าเป็นวิชากระบี่กระบองอะไรพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับ

เข้าไปก็ต้องกราบตรงหน้าประตู กราบก่อนให้เข้าไปก็ขอเป็นสิทธิ์
อ่าเข้าไปเวลานั้นเสร็จก็เรียกเข้าข้างใน
เอ๊ะยังไงผมว่าผมก็สงสัยไม่น่าเรียนอะ
ก็ไม่รู้ทำเข้าเขาทำอะไรเขาบอกเข้าไปเรียนฟันดาบ

ไม่มีใครไม่มีใครเห็นเลยสักคน
ไปฟังอีกหนึ่งคนค่ะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับสำนักเรียนฟันดับของเน
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเนเนี่ยเพิ่งจะมาเช่าบ้านหลังเนี้ยไม่นาน
จากที่เห็นก็ดูเป็นคนรักเด็กนะเพราะว่ามีเด็กเล็กเนี่ยเขาก็อยากมาเรียน
ก็มากันเยอะเลยทั้งเด็กผู้หญิงทั้งเด็กผู้ชาย
โดยตอนแรกเริ่มเนี่ยผู้หญิงมีเยอะกว่าผู้ชายแต่หลังๆรู้สึกว่าเหลือแต่เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายหายหมดเลย
แรกมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเพราะตอนหลังก็ไม่ค่อยมีผู้ชายแล้วมีแต่ผู้หญิง
คิดว่าจะเป็นแบบนี้ไม่คิดว่าจะเป็นเขาด้วยซ้ำคือ
ก็เลยถามเด็กแล้วถามเด็กอีกก่อนที่จะไปแจ้งความ
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็ร้องไห้ว่าเขาโดนจริง
มีรายงานมานะคะตอนนี้เบื้องต้น
ในการฝากขังเนโฮฟาทูราเนี่ยไม่มีญาติมายื่นขอประกันตัวค่ะ
สารก็ส่งตัวไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษธนบุรี

จะมีญาติมายื่นขอประกันตัวหรือเปล่า
ค่ะแล้วถ้าใครตกเป็นผู้เสียหายน้องคนไหน

ต้องแจ้งผู้ปกครองนะคะแล้วก็เดินหน้าไปแจ้งความเอาผิดให้ถึงที่สุดนะคะ

เรื่องนี้เป็นกรณีตัวอย่างเลยนะคะ

บางคนจะไม่ค่อยกล้าบอกผู้ปกครอง

เรื่องมันก็จะยาวบานปลายไป
ก็ถูกกระทำไปเป็นระยะเวลานาน
ถ้าเจอเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ให้กล้าบอกผู้ปกครอง
ให้เดินหน้าบอกผู้ปกครองเพื่อที่จะได้เอาผิดกับคนที่ก่อเหตุนะคะ
และผู้ปกครองเองก็ต้องหมั่นสังเกตพฤติกรรมของลูกด้วย
อย่างเหตุการณ์นี้ทางคุณน้าทางคุณแม่
เล่าให้ฟังว่าพฤติกรรมของลูกเปลี่ยนไป
จะกลัวไม่ค่อยกล้าไม่สนุกสนานร่าเริงเหมือนเดิม
ค่อยถามค่อยซัก

จะได้เอาผิดคนที่ก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมมาดูประวัติของเนโฮฟาทูรากันหน่อยนะคะ
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาคือใครทำไมฉันไม่รู้จัก

คือในโฮฟาทูราเนี่ยจะดังในโลกออนไลน์นะคะ
สำหรับกลุ่มคนที่ชื่นชอบเรื่องของการแต่งคอสเพลย์
เรื่องของอาวุธญี่ปุ่นโบราณค่ะ
โดยเริ่มต้นเลยเนี่ยเป็นนุ่มไอดอลที่ชอบแต่งชุดคอสเพลย์แบบญี่ปุ่น

เนโฮฟาทูราเนี่ยเริ่มต้นมาจากการแต่งคอสเพลย์
จากนั้นได้ตั้งตัวเองเป็นปรมาจารย์ของสำนักดาบทาบูราชิ

เขาบอกว่าเขาตั้งขึ้นมาเพื่อปราบรามแก๊งอันทภัณ
ต่อต้านยาเสพติดในชุมชนย่านฝั่งธนบุรี
จากนั้นก็เปิดสอนวิชาดับและศิลปะการต่อสู้สืบทอด
เขาบอกว่าเนี่ยการต่อสู้สืบทอดมาจากบรรพบรุษยาวนาน

ทำคลิปเชิญชวนวัยรุ่นชวนเด็กมาเรียน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนโฮฟาทูราเป็นที่รู้จักมากขึ้น
และมีผู้ที่ศึกษาศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวมาท้าสู้

เวทีการประลองระหว่างสำนักดาบหลายสำนักที่สวนลุมพินี
เนโฮฟาทูราก็ไปประลองกับเขาด้วยแล้วก็แพ้อีก

ก็อาวุธของเขามันอันตรายน้อยกว่าอาวุธของสำนักอื่น

ค่ะ คือแพ้มาตลอดต่อเนื่องอะค่ะ คุณผู้ชม คะ ใช่
ไม่ว่าใครจะท้าแข่งไม่ว่าจะไปแข่งกับใครที่ไหน
ก็แพ้ตลอดแต่ว่าตั้งตัวเป็นปรมาจารย์สำนักดาบ

เคยท้าคุณบัวขาวท้าคุณสมรักคำสิง
แล้วก็ล่าสุดที่เป็นข่าวกันก็คือไปชกต่อยกับเสียโป้

ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถ้าใครจำได้ก็มีการไปออกรายการทีวีนะคะ

เอาหัวโขก้อนหินทำลายอิดภายในหนึ่งนาที
แต่ก็ยังแพ้อีกอยู่ดีแม้กระทั่งรายการทีวี
เก็บตัวหาเงียบไปสองปี
ล่าสุดกลับมาเป็นที่สนใจ

ก็ กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี

สุดท้ายก็มาล่วงละเมิดเด็กนะคะแล้วก็
เนก็บอกว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยมีเมียสิบห้าคนนะ

เป็นรัฐธิดาบเป็นศาสนารัฐธิดาบที่นับถืออยู่

แต่ตอนนี้ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ